มาเรื่องนี้ครับเร่งพิสูจน์ควายทะเลน้อยตายเกลื่อนกว่าสองร้อยตัว

คือจริงปีอื่นคุณผู้ชมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตเขาก็บอกว่า

มันทำให้ย่าหายากขึ้นนะ

พอย่าหายากย่าเป็นอาหารของควาย

ในทะเลน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ในพื้นที่ตำบลทะเลน้อยและตำบลพนังตุงจังหวัดพัทธลุงนะครับ

ชาวบ้านเขาก็ปล่อยควายเกือบ สามพัน ตัวไปเลี้ยง
แต่อย่างที่บอกคือโอ้โหฝนตกบ่อย

ควายในทะเลน้อยก็เลยล้มตายกันแบบนี้
เจ้าของควายน้ำทะเลน้อยชื่อว่าคุณพรประเสริฐเกื้อครามบอกว่า
ปีนี้นี่เรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมของควายทะเลน้อยเลยนะ
ที่มันล้มตายจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศแบบนี้

พยายามเต็มที่แล้วพยายามจะยื้อชีวิตควาย
ให้ควายมีชีวิตรอดในช่วงน้ำหลาก
แต่น้ำมันท่วมขังมาแบบนี้หกเดือนแล้วคุณผู้ชม
ย่าก็หายากขึ้นควายก็เลยล้มตายเพิ่มเฉพาะ

ทั้งควายเล็กควายใหญ่ตายไปแล้วกว่าสามสิบตัว
เทียบกับหลายปีก่อนปีนี้ถือว่าหนักสุดเลย
ด้านในบุญส่งรัตนพรประสุทธิ์จังหวัดพัทธลุงครับ
ท่านบอกท่านยังไม่ได้รับรายงานเรื่องควายน้ำล้มตายเป็นเบื่อแบบนี้เลยนะ
จะมาทราบและเห็นภาพจากนักข่าวนี่แหละ
เดี๋ยวทางประสุทธิ์จังหวัดจะเร่งประสานหาข้อมูลเพิ่ม
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบลงไปดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยครับ
แล้ววันนี้สิบสองเมษาตัวท่านเองจะลงพื้นที่ไปดูแลด้วยตัวเองเพื่อตรวจสอบนะครับ
แล้วก็จะเร่งช่วยเหลือควายที่มีสภาพผอมโซ ให้มันดี ขึ้นครับโอ้โห โอ้โ ห
ผอมจัดเลยฮะ ขาดย่าในการกินนะฮะ
โอ้ควายน้ำเหล่านี้น่าสงสารจริงเลย
ผมว่าประสุทธิ์ต้องลงไปเก็บข้อมูลด่วนเลยนะ
ผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก